ทุกผู้ชมครับที่อ่างทองเนี่ยไปดูภาพของผู้ปกครองกับนักเรียนถือป้ายขับไล่ครูผู้หญิงคนหนึ่ง ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะที่อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
คือบรรดาผู้ปกครองกับเด็กเด็กเนี่ยบอกว่าครูคนนี้เนี่ยโอ้โหทุบเด็กก็มีนะครับหรือว่าไปบูลลี่เด็กก็มีนะบอกว่าหมั่นไส้เด็กจนเด็กบางคนไม่กล้าไปโรงเรียนนะครับบอกว่าถูกครูเนี่ยพูดจาทำร้ายจิตใจเหลือเกินนะครับแล้วก็ไปเรียกร้องบอกให้ย้ายออกไปโดยด่วนนี่ฮะให้หยุดทำร้ายร่างกายเด็กด้วยไปแจ้งความที่สพแสวงหาด้วยไปยื่นหนังสือร้องเรียน
ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอ่างทองด้วยนะครับทุกผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไปฟังนะฮะ พูดด้วยอะไรเงี้ยพาเด็กไม่โตมาหลายคนแล้วแล้วเขาก็ย้ายลูก
ไปหลายคนแล้วจ้ะเพราะเขาทำอะไรครูคนนี้ไม่ได้ ไปร้องเรียนที่ไหนก็ไม่มีผลอะไรเลยถ้าเขาไม่พอใจใครเขาก็บอกว่าให้ย้ายโรงเรียนไปซะถ้าไม่พอใจก็ย้ายออกไปซะ แล้วเขาก็กดดันเด็กเดิมๆไม่

มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะน้องอายุสิบเอ็ดปีนะครับอยู่ปหกก็เป็นอยู่คนหนึ่งนะฮะบอกว่าถูกครูทำร้ายเหมือนกันแต่เป็นการทำร้ายด้วยคำพูดนะฮะ ค่ะ
นี่ฮะหาว่าเด็กบ้าผู้ชายบอกเพื่อนว่าอย่ามายุ่งกับเด็กคนนี้นะอย่างนี้ฮะ
น้องบอกว่าน้องเนี่ยถึงขั้นร้องไห้คนเดียวไม่อยากไปโรงเรียนเคยคิดฆ่าตัวตายด้วยการใช้คัตเตอร์กรีดข้อมือเลยนะฮะโอ้ โหโชคดีมากที่ที่พ่อแม่ คือคุณแม่เพิ่งเสียชีวิตแต่ว่ามีคุณย่าคุณอาคุณพ่อเนี่ย คือคอยให้คำปรึกษาอะไรพวกนี้นะครับก็มาร้องเรียนกันนะครับ มีคุณครูผู้หญิงนะฮะที่ถูค่ะ กกล่าวหาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ถึงขั้นไปชูป้ายเรียกร้องให้ออกไปเนี่ยแล้วก็ไปแจ้งให้เอาผิดกันเนี่ยนะฮะครูผู้หญิงคนนี้
ทำจริงหรือไม่จริงเหตุการณ์มันเป็นยังไงไปฟังนะครับ
ครูบอกอาจจะถูกกลั่นแกล้งดีเกินไปนะแต่เรื่องนี้ฮะท่านผอโรงเรียนนะครับ
บอกว่าได้รับแจ้งจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอ่างทองแล้วว่าครูคนนี้ถูกร้องเรียนมานะครับ
ก็ต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนนะครับ
ล่าสุดวันนี้ที่บ้านของเด็กปสองคนหนึ่งที่ครูคนนี้ตีเนี่ยเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนนะฮะ
คือทางผู้ปกครองบอกว่าหลานไม่กล้าไปโรงเรียนอีกแล้วนะครับเพราะเมื่อวานเพิ่งถูกครูเนี่ยตีอีกนะครับ
หลานก็เลยกลัวไม่ขอไปโรงเรียนนะฮะแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยเดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบตามขั้นตอนนะนะ
เพราะว่าทางคุณครูเนี่ยก็ยืนยันว่าก็ ทำทำงานไปตามหน้าที่อาจจะถูกกลั่นแกล้งอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ